ความตั้งใจนี้ณตอนนี้
ล้อมาแตะผืนแผ่นดินเมืองไทยแล้วนะคะ

อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงบรรยากาศณตอนนี้

ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็

แล้วก็แกนนำของพักเพื่อไทย

กำหนดการตามกำหนดการนะคะก็คือเวลาเก้านาฬิกานายทักษิณจะเดินทางมาถึงประเทศไทย
ณขณะนี้นะคะก็เป็นเวลาเก้านาฬิกาสามนาทีแล้วนะคะ
ก็เป็นเวลาที่ เรียกว่าสมความตั้งใจของหลายคนค่ะ
การกลับมาประเทศไทยในรอบสิบเจ็ดปีในครั้งนี้นะคะ
เพื่อสู่อ้อมกอดของครอบครัวนะคะ
กลับบ้านมาเพื่อที่จะทำหน้าที่คุณตา คุณปู่นะคะใน
การเลี้ยงหลานค่ะ คาดว่าที่ด้านในนะคะหลังจากที่
เครื่องแลนดิ้งแล้วนะคะก็จะเป็นขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ทางกระทรวงยุติธรรมนะคะ
ทางฝ่ายความมั่นคงก็จะได้ดำเนินการกระบวนการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
ก่อนที่จะ พาตัวนายทักษิณมาพบปะกับครอบครัวนะคะ
ซึ่งมีการแจ้งว่าจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ
เพื่อที่จะพบปะกับครอบครัวค่ะ
รวมถึงจะได้ออกมากล่าวขอบคุณนะคะ
แล้วก็พบปะกับบรรดาแกนนำแล้วก็แฟนคลับที่มาให้กำลังใจในวันนี้ค่ะ
ภาพตัวเป็นๆของคุณทักษิณนะคะที่คนไทยหลายคนนะคะที่เฝ้าติดตามตามหน้าสื่อมาหลายปีนะคะ
เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีนะคะก็จะได้เห็นคุณทักษิณมายืนอยู่ตรงหน้าสื่อมวลชน ทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ
นี่แหละฮะก็เป็นจุดสำคัญนะครับที่คุณทักษิณเนี่ย
ถ้าเดินทางมาถึงแล้วเนี่ยอาจจะมีโอกาสนะครับได้มาพบกับสื่อมวลชนให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพตรงนี้ด้วย
แล้วก็เมื่อกี้นะเห็นภาพแบบมือถือที่เขาส่งส่งต่อกัน อันนั้นเป็นมือถือที่วิดีโอคอลแล้วในสายนั้นน่ะคือคุณยิ่งลักษณ์ค่ะ
ก่อนหน้านี้วีดีโอคอลคุณทักษิณ แล้วนี่ก็เป็นวีดีโอคอลคุณยิ่งลักษณ์นะคะ ครับ ครับ
พี่สมบัติฮะเข้าสู่กระบวนการต่อเมื่อสักครู่นี้ที่พี่สมบัติพูดถึงนะครับ
ผมคิดว่าจะต้องมีภาพอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนครับ
เพราะว่าภาพถ่ายเนี่ยมันจะเป็นภาพสัญลักษณ์และสื่อความหมายทั้งหมดออกไป
ผมกำลังดูว่าครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่คุณทักษิณจะแสดงออกหรือกระทำนั้นเนี่ย คืออะไร ค่ะ
อาจจะอยู่ที่โต๊ะหมู่บูชาตรงนั้นหรือเปล่าครับที่มีการจัดเตรียมกันไว้ อาครับครับค่ะ
ตรงโต๊ะหมู่บูชาเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นเนี่ยน่าจะมีพระบรมฉายาลักษณ์อยู่ด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นโต๊ะหมู่บูชาที่เขาบอกว่ามีการจัดเตรียมตอนเช้าที่ผ่านมานี้เองนะครับ
เราจะเห็นภาพอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามตอนนี้ก็ยังเดาไม่ถูกเหมือนกันนะ

หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปครับคุณสมบัติฮะ
ขั้นตอนต่อไปเมื่อคุณทักษิณมาถึงแล้ว

ครับ ทีนี้ก็จะได้เจอคุณ เอ๊ะ จะได้เจอเปล่าครับ